หลังจากที่ได้หลบหนีออกนอกประเทศไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ถูกนำตัวไปฝากขังในความผิดฐานช่อกงประชาชน
ลอกเหยื่อให้ลงทุนในลักษณะแชร์ลูกโซ่
เสียหายไปกว่า ห้าพัน ล้านบาท
เราจะไปย้อนรอยคดีจากรายงานชิ้นนี้ครับ

บอกว่าตอนนี้มีเศรษฐกิจมีปัญหา

เขาก็ขอหยุดการจ่ายไปดื้อๆอย่างนั้น
แล้วก็ดึงให้สมาชิกรอคอย

มีผมได้ยินมาสมาชิกบางคนฆ่าตัวตาย

เป็นการที่บางคนก็ขายที่ขายบ้านขายรถ
ทุกอย่างไปลงบางคนไปกู้นอกระบบมา
จากเดือนละเท่าไหร่เดือนละ สี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์

นายภูดิตกิติธราดิหลก
ผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชน
ถูกตำรวจนครบาลห้วยขวางควบคุมตัว
ขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังไปยังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
เพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกสิบสองวัน
ตั้งแต่วันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากคดีนี้มีมูลค่าความเสียหายสูง
หลังเขาถูกออกหมายจับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ช่อกงสมาชิกที่ถูกชักชวนมาลงทุนใน แปด บริษัท

ที่อ้างว่าประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
เต็นต์รถคลินิกเสริมความงาม
โรงพยาบาลทางเลือกที่ไม่มีอยู่จริง
รวมไปถึงการจัดคอร์สสัมมนาตามโรงแรมต่างๆ
ที่สมาชิกเพียงนำเงินมาลงทุน
ก็จะได้เงินปันผลร้อยละหนึ่งต่อวัน
ส่งผลให้มีผู้หลงเชื่อสมัครเป็นสมาชิก

มูลค่าความเสียหายรวมกว่า ห้าพัน ล้านบาท
คือเริ่มต้นเนี่ย สี่พันห้าร้อย ฟังได้หนึ่งคอร์ส

แต่ถ้าคุณซื้อคอร์สที่มันใหญ่ขึ้น
แสนแปด แล้วก็ พอฟังปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่า
นอกจากที่คุณได้ได้คอร์สสัมมนาแล้ว
เงินเนี่ยยังสามารถ generate ปันผลกลับมาให้เราด้วย
พี่ก็มองว่าเอ้ยเราได้เรียนรู้ด้วย
แถมเราได้ตังค์เพิ่มด้วยมันน่าสนใจ
อกจากนี้ยังใช้จุดขายที่เคยได้รับรางวัล
หน่วยงานราชการต่างมาการันตี
และสร้างภาพว่าเป็นคนใจบุญ
เข้าวัดเป็นประจำและสร้างความน่าเชื่อถือ
ว่าคนทำธุรกิจนี้ต้องเคยทำคุณงามความดีมาก่อน
จึงจะสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้
ภาพเขาเองเขาดูแบบน่าเชื่อถือจริง

โอเคเขาอาจจะบอกตัวเองว่าไม่ได้เป็นหมอแต่จบเภสัช
แต่มีการไปเรียนหมอมีการลงทุน
ซึ่งดึงทนายความเข้ามาเป็นเป็นแกนนำ

มันยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือให้กับให้กับผู้ลงทุนมาก
พันตำรวจโทสุภาชัยหานคำล่ารองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานห้วยขวางเปิดเผยว่า
แม้ว่าผู้ต้องหาจะยังคงให้การปฏิเสธ
แต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจน
จึงสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้

มีผู้เสียหายแจ้งความ สิบเจ็ด คน
ความเสียหายรวมกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
และยังมีผู้เสียหายกว่า สามพัน คน
ที่เข้าร้องทุกข์ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วย
หลังจากที่ผู้เสียหายเข้าแจ้งความ

จนทราบว่านายภูดิตได้ย้ายครอบครัว
ไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ก่อนที่ผู้เสียหายจะเข้าแจ้งความหนึ่งเดือน
และถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา

ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสุวรรณภูมิ
และในการควบคุมตัวฝากขังวันนี้
เขาไม่ได้รับการประกันตัว
ในทางคดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ได้ขออายัดตัวและรับโอนคดีไปดำเนินการต่อ
ขณะที่ผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คน
ที่เดินทางไปร่วมยื่นคัดค้านการประกันตัว
ในครั้งนี้ต่างมีความหวังว่า

ถูกลงโทษให้ถึงที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ใช้มีดแทงนักศึกษาอุเทรนถวายเสียชีวิต
ก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ

ขณะที่อีกสามคนยังหลบหนี

ก็ได้ขอให้ทั้งสองฝ่ายยุติความรุนแรง

ละลายพฤติกรรมหวังลดความขัดแย้ง
จากกรณีที่นักศึกษาสองสถาบันทะเลาะวิวาทกันนะครับ
ย่านมาบุญครองในช่วงการจัดกิจกรรม
สถาปนาสถาบันเทคโนโลยีปฐุมวัน
เป็นเหตุทำให้นักศึกษาอุเทรนถวายบาดเจ็บ

เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดผู้ปกครองและก็ตัวแทนสิทธิ์เก่า

นำตัวนายสารวุฒิโซประสิทธิ์
นักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปฐุมวัน

ฐานร่วมกับพวกใช้อาวุธมีด
แทงคู่อริต่างสถาบันเสียชีวิต
เข้ามอบตัวกับพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร

หลังก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปกบดานตามที่ต่างๆ
ซึ่งจากการสอบปากคำนะครับนายสารวุฒิให้การรับสารภาพ
แต่ว่ารายละเอียดทางคดีจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
พร้อมฝากไปยังคนที่เรียนอยู่อย่ามีเรื่องกัน
หากพบเจอก็พยายามออกห่างหลีกเลี่ยงการทำร้าย

ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวว่า
ตรการป้องกันการก่อเหตุระยะสั้น
กำชับให้จัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลและหลังเลิกเรียน

ตรวจค้นตามสถานที่เสี่ยงป้องกันการซุกซ่อนอาวุธไว้ก่อเหตุ
ตลอดจนดำเนินการด้านการปกครอง

มาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อละลายพฤติกรรม

หยุดการกระทำในทางที่เสื่อมเสีย

ในฐานะรุ่นพี่เห็นว่าเมื่อน้องทำผิด
ก็จะนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมาย

พยายามควบคุมดูแลป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก